ซึ่งจะเปิดฉากในวันพรุ่งนี้ครับ
แล้วก็สร้างความคุ้นเคยกับสนามแข่งขันครับ
ชิงถ้วยประธานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าศิริวัณวลีนาลีรัฐ
เตรียมจัดขึ้นที่สนามขี่ม้ากองพลทหารม้าที่
รักษาพระองค์ถนนผลโยธินเขตพญาไทนะครับ
ล่าสุดเสียงซอเลิศรัตนชัยนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย
หนึ่งในผู้เข้าร่วมแข่งขันประเภทขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง
ได้นำม้าจำนวนสี่ตัวเข้าเก็บตัวและทยอยลงฝึกซ้อม
แม้ว่าเสียงซอจะเคยมาฝึกซ้อมและแข่งขันที่สนามนี้บ่อยครั้ง
แต่สำหรับม้าคู่ใจของเธอแล้วนะครับ
ยังต้องสร้างความคุ้นเคยกับบรรยากาศสนามใหม่ครับ
รู้สึกว่าเขาก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนิดนึงอะไรอย่างนี้
เจอสภาพแวดล้อมใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ยังมีมองสนามหน่อยนึง
แล้วก็ก็จะมีแบบเหมือนตื่นเต้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นที่แปลกด้วยแล้ว
พร้อมกับหมาใหม่ของซอยอีกสองตัวเนี่ยได้อยู่ประมาณเดือนครึ่ง

ย้ายที่สามครั้งแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นที่ใหม่ที่เขาได้มา
ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด

ก็ ตื่นเต้นค่ะแน่น

ที่ฝีมือระดับต้นของประเทศ
ก็คือมารวมกันในการแข่งขันนี้หมดเลย
ก็สำหรับซอแล้วม้าทั้งสี่
ตัวก็พยายามฝึกซ้อม
แล้วก็ทำให้การฝึกซ้อมผ่านไปด้วยดีทุกวัน

จะแข่งขันรอบแรกวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน

เป็นวันสุดท้ายของรายการไทยรัฐทีวี
ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาครับ